บางคนคิดว่าเปิดดูรายการตลอดข่าวนึกว่าสารคดี

เพราะฉะนั้นไปมีความสุขกับเหล่าบรรดาสิงสารสัตว์กันเลย
คุณเคยเห็นมุมนี้ไหม

ถ้าฉันไม่ได้กินแกก็ต้องไม่ได้กิน

ไปจ้า
ตัวนี้ก็เลยบอกว่าสบายใจ
ดูดิไม่เคยเห็นมุมมันแกล้งกันแบบนี้
แต่พูดถึงเห็นแบบพวกอยู่ในฟาร์มจราเข้อะไรน่ากลัวนะ

เวลามันนอนอาบแดดกันแบบเต็มไปหมดเลย

ใช่ไหมไม่อยากจะคิดถ้าคุณอยู่รวมจะเนียนขนาดไหน
ถ้าผมหล่นลงไปนะก็คงจะแบ่งแข้งแบ่งขากันอร่อยเลยแหละ

เอ้าก็ให้ดูความแบบว่าน่ารักแล้วก็วิถีชีวิตของมันก็แล้วกันคลิปนี้